วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
วิศวกรยุ่นขนอาวุธจะขึ้นเครื่อง
ไปซื้ออาวุธยุทธภัณฑ์มาจากเวียดนาม
และสามารถขึ้นเครื่องบินจากเวียดนามมาประเทศไทยได้

นุญาตให้นำสิ่งของเหล่านี้อาวุธยุทธภัณฑ์เหล่านี้
ขึ้นเครื่องได้แต่พอมาถึงเมืองไทย
และกำลังจะเดินทางกลับที่ประเทศญี่ปุ่น
ประเทศไทยไม่ยอมให้เอาขึ้นเครื่องนะครับ
เพราะอาวุธดังกล่าวก็มีทั้งทุ่นระเบิดสังหาร
ตัวจุดระเบิดและแมกกาซีนต่าง
โอ้โหเจ้าหน้าที่ที่ตรวจค้นพบว่า

มีอาวุธยุทธภัณฑ์เหล่านี้
เมื่อวานนะครับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพาม
รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
รวมถึงเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด
เข้าตรวจสอบของกลางต่างเหล่านี้มีอะไรบ้างคุณ
เราก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกเรื่องอาวุธยุทธภัณฑ์ต่าง
ชื่ออะไรยังไงแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบมา
พบว่าของกลางมีตั้งแต่ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล

โอ้โหเจ้าหน้าที่ตกใจเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะว่าหนุ่มชาวญี่ปุ่นคนนี้
กำลังจะนำอาวุธยุทธภัณฑ์เหล่านี้
ขึ้นเครื่องครับผ่านเอ็กซาเรย์ของท่าอากาศยานดอนเมือง

แล้วก็เปิดเจอพบวัตถุแบบนี้นะครับ
คือแต่เขาก็ไม่ได้มีเป้าประสงค์จะไปก่อการร้ายหรืออะไรใช่ไหม

คือทางตำรวจก็สอบถามเจ้าตัวเขา
ก็คือนายฮิราโนทาเครุ
เป็นชาวญี่ปุ่นลูกครึ่งอเมริกันอายุ ยี่สิบห้า ปี
หนังสือเดินทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงเอาอาวุธยุทธภัณฑ์เหล่านี้
ขึ้นเครื่องและจะเอาไปที่ไหนอย่างไร
และได้มาจากไหนอย่างไกลนะครับ
โดยนายฮิราโนให้การบอกว่าซื้ออาวุธดังกล่าวเหล่านี้

มาจากเมืองโฮจิมินประเทศเวียดนาม
เพราะเห็นว่ามีลวดลายสวย
แล้วก็ชอบก็เลยซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
จากนั้นเดินทางกลับมายังประเทศไทย

ก็ได้สอบถามไปยังสายการบินที่เมืองโฮจิมินแล้วก็รับแจ้งจากสายการบิน
บอกว่าท่านสามารถนำชิ้นส่วนอาวุธเหล่านี้ขึ้นเครื่องได้
ก็เลยขนขึ้นมาแล้วก็มาต่อเครื่องที่ประเทศไทย
คือมายังประเทศไทยแล้วก็นั่งเครื่องมาลงที่ท่าอากาศยานดอนเมือง
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา
และก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในประเทศไทยจนครบกำหนดการเดินทางของเขา
ครบทริปของเขา และทีนี้แหละครับก็จะนำอาวุธยุทธภัณฑ์เหล่านี้กลับญี่ปุ่น
ก็เลยใส่กระเป๋านำทั้งชิ้นส่วนทั้งซองกระสุน
จะกลับไปเป็นของที่ระลึกนะครับแต่ว่าไม่ผ่านตมในบ้านเรา
แล้วก็ไม่ผ่านเครื่องเอ็กซาเรย์ในบ้านเรานะครับ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวนะฮะท่านรองโจ๊กก็บอกว่า
บอกว่าทุ่นระเบิดที่พบนั้นเป็นชิ้นส่วนประกอบกับระเบิดแบบเคลียร์มอร์
ที่ไม่มีดินระเบิดแล้วก็ไม่มีเชื้อประทุแล้ว
แล้วก็ยังพบซองบรรจุกระสุนที่พบว่าใช้งานไม่ได้และไม่มีอันตราย จากการตรวจสอบประวัติของนายฮิราโนนะครับก็พบว่าเข้าออกประเทศไทย
ครั้งด้วยสถานะนักท่องเที่ยว สำหรับของกลางดังกล่าวเนี่ยถึงใช้การไม่ได้ แต่ถือว่าเข้าข่ายความผิดตามข้อหาในประเทศไทย ค่ะ
และกรณีนี้ไม่ได้เป็นการก่อการร้าย
ก็ได้ไปตรวจสอบที่พักของผู้ต้องหาย่านรัชดาสุธิศาล
ก็ไม่พบสิ่งผิดปกติเป็นเพียงรสนิยมการสะสมของเขาเองนะครับ
ขณะนี้สายการบินยังคงเดินทางตามปกตินะครับ

ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
เพราะว่าถ้าข่าวมันออกไปบอกโอ้โหพบระเบิดในสนามบินเนี่ย

สรุปเป็นอาวุธยุทธภัณฑ์ที่ใช้การไม่ได้แล้ว
แต่ว่าการขนก็ถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันนะครับ

อาวุธปืนชิ้นส่วนที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตได้
แล้วก็พายุทธภัณฑ์หรือวัตถุอันตราย
กระทบความปลอดภัยทางอากาศยาน
และสามสุดท้ายก็คือนำเข้ายุทธภัณฑ์โดยไม่ได้รับอนุญาต

ส่วนที่ผ่านมาจากเวียดนามมาถึงไทยได้อย่างไรนั้นนะฮะ
ก็ต้องดูเรื่องของกฎหมายของเวียดนามเขานะครับ ค่ะ